ท่านผู้ชมครับดูความคืบหน้าเหตุการณ์นี้หน่อยที่เกิดขึ้นที่จังหวัดพิจิตรนะครับ
เกือบจะเป็นคดีที่ดินมรดกเลือดนะฮะคือฝั่งน้าชายเนี่ยถือปืนบุกไปยิงหลานนะครับ
เพราะไม่พอใจที่หลานได้สิทธิ์ในที่ดินมรดกแปดสิบไร่ด้วยนะครับ
ซึ่งศาลเนี่ยตัดสินไปแล้วทางฝั่งของผู้เสียหายเขาบอกค่ะ
วันนี้เราได้คุยกับทางฝั่งน้าชายด้วยนะฮะเอาไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนนะครับ
ปืนออกมาเบียร์ปืนออกมา เบียร์ปืนออกมา โทรแจ้งความก่อน มันถือปืนอยู่

เฮ้ยหยิบลูกปืนมันหยิบลูก
ปืนเบียร์ไปหยิบลูกปืน

เขายิงผม พาผมไปข้างนอกก่อน

คลิปไปด้วยวิ่งหนีไปด้วยนี่บอกน้านี่เอาปืนมาจะยิงเห็นไหมฮะ
แล้วยิงด้วยนะ ในคลิปได้ยินเสียงปืนด้วยนี่ ค่ะ
เดินเข้ามาที่บ้านเนี่ยนะครับ เหตุการณ์เกิดขึ้นสิบมีนาคมนะครับ
โชคดีนะฮะไม่มีใครบาดเจ็บนะ
หลังจากก่อเหตุนะครับเจ้าหน้าที่มาเนี่ยคนที่ถือปืนบุกมายิงเขา
ได้รับการประกันตัวไปนะครับด้วยหลักทรัพย์วงเงินสามแสนบาทนะฮะ
แต่คนทางฝั่งของผู้เสียหายเขาบอกเขาก็กลัว กลัวจะมาก่อเหตุซ้ำนะครับ
วันนี้เราไปคุยกับทางฝั่งของผู้เสียหายนะฮะที่เป็นเจ้าของคลิปนะครับ
บัณฑิตทรัพย์ไพรศาลอายุสี่สิบปีนะครับ
เขาบอกว่าคนก่อเหตุนะฮะชื่อนายชำนาญอายุหกสิบสามปี
เป็นน้าชายของแฟนสาวของเขา
เพราะฉะนั้นคุณบัณฑิตก็คือหลานเขย
วันที่เกิดเหตุเนี่ยคือทางฝั่งของน้าชายคือน้าชำนาญไม่พอใจ
หลังจากมีการจัดสรรที่ดินมรดกในครอบครัวกัน
แล้วแฟนสาวของเขานะมีส่วนแบ่งในที่ดินมรดกแปดสิบไร่ด้วย

ที่ว่าใครไม่พอใจพอใจอย่างไร
ก็ดำเนินการตามขั้นตอนกันไปเรียบร้อยหมดแล้ว
นี่ฮะที่ดินมรดกทั้งหลายนะครับที่พิจิตรนะครับ
สิ่งที่เขาอยากเรียกร้องขอความเป็นธรรมคือเอาละที่ดินเนี่ยมันชัดเจนด้วยกฎหมาย ค่ะ
พอใจไม่พอใจแต่ฝั่งแฟนสาวของคุณบัณฑิตเนี่ย
แต่สิ่งที่อยากออกมาเรียกร้องก็คือน้าชายของแฟนสาวถ้าไม่พอใจเนี่ยไม่พอใจ
ก็ไปว่ากันตามกระบวนการทางกฎหมาย

น้าเนี่ยได้รับการประกันตัวออกมา
แล้วเรื่องมันยังคาราคาซังกันอยู่เนี่ย

คือเรื่องมันก็จบไปแล้วคือคุณตกลงทุกอย่างแล้ว

เข้าคุกไปหนึ่งคืนก็ไปยื่นประกัน ก็ตอนนี้ก็ออกมาแล้วก็ ผมอยากได้ อยากได้ความปลอดภัยให้นานาที่ผมเคารพรักที่โน่น
ทีนี้คุณบัณฑิตเขาบอกเขาต้องขอโทษผ่านสื่อมวลชนไปด้วย
ขอโทษไปยังผู้ใหญ่บ้านหมู่ห้าตะบนเมืองเก่านะฮะ
เนื่องจากตอนแรกให้ข่าวไปเข้าใจผิด
คิดว่าผู้ใหญ่บ้านไปประกันตัวให้กับคู่กรณี
แต่ความจริงแล้วคู่กรณีเขาซื้อประกันอิสรภาพ
วงเงินสามแสนบาทเป็นหลักทรัพย์ในการยื่นประกันตัวออกมา
วันนี้คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
ไปที่บ้านของคนก่อเหตุนะฮะ นายชำนาญนะครับ ที่เอาปืนบุกเข้าไปที่บ้านของคุณบัณฑิตเขานะครับ
เป็นโรงรถไม้มีโต๊ะม้านั่งอยู่ในพื้นที่ของสวน มะปราง แล้วก็สวนมะยงชิด ของนายชำนาญนี่นะครับ
ได้เจอกับภรรยาของนายชำนาญนะครับบอกว่าวันนี้สามีออกไปข้างนอกนะฮะเดี๋ยวค่ำจะมานะครับ
แล้วก็บอกว่าสามีความจริงแล้วเป็นคนไม่ค่อยคุยกับใคร
ขณะเดียวกันนะครับอันนี้เป็นข้อมูลจากชาวบ้านในพื้นที่นะ
บอกทางฝั่งของคุณชำนาญนี่เขาเคยใช้ขวานฟันหัวพ่อตามาแล้วนะฮะ
ชอบพกปืนยาวนะอันนี้อันนี้ชาวบ้านเขาบอกนะฮะต้องฟังคุณชำนาญเขาด้วย
คุณชำนาญเนี่ยคุณระวีการเจอพอดีเลยนะครับวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
เขายอมรับว่าเขาบันดาลโทษะจริงในวันนั้น
ที่เห็นคู่กรณีมาปรากฏตัวอยู่ที่บ้าน
เหตุการณ์ที่เกิดเหตุเขาไม่ได้บุกไปบ้านของคู่กรณีนะ
อันนี้คือบ้านของเขานะฮะโทรไปคุยด้วย
ก่อนหน้านี้เนี่ยเคยให้ไปทำเรื่องเกี่ยวกับที่ดินเพื่อตกลงกันแล้วก็ไม่ยอมมา
แล้วแต่กลับมีเวลาขับรถมาที่บ้านเขา มากินมะยงชิดในสวนเขา
พอเขาเจอเขาก็เลยโมโหก็เลยชักปืนขึ้นมา
ความจริงเนี่ยต้องการจะมาขู่นะไม่ได้คิดจะยิง
คือเพราะฉะนั้นเนี่ยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคุณชำนาญก็บอกว่าเป็นในบ้านเขา
เขาพยายามจะตกลงแล้วเรื่องที่ดินนัดไปเจอกันที่ที่ดินก็ไม่ยอมมา

แต่กลับมาที่บ้านเขามากินมะปรางมะยงชิดในสวนเขาพอเจอหน้าเนี่ย
ญาติพี่น้องฝั่งเขาเลยต้องห้ามกันวุ่นเลย
คุณบัณฑิตเขาก็ถ่ายคลิปเขาก็วิ่งหนีวิ่งหนี แล้วก็มีเสียงปืนไล่หลังมา

เรื่องขัดแย้งที่เกิดขึ้นเนี่ย
ทำให้คนในครอบครัวตำหนิเขาอย่างหนัก
ที่ไปทำแบบนี้กับทางฝั่งของหลาน

ก็ถือว่าให้เป็นไปตามกระบวนการในชั้นศาลกันแล้วกัน
เขาก็ยืนยันว่าเขาก็จะ จบเรื่องเรื่องราวตรงนี้แล้ว นะ

ตำรวจก็มาระงับเหตุนะ